พระพุทธปฏิมาปางถวายเนธเป็นพระพุทธปฏิมาประจำวันอาทิตย์ในอิริยาบถยืน
หัดขวาซ้อนทับพระหัดซ้ายประสานพระหัตถ์ที่หน้าพระเพลา
ลืมพระเนธทั้งสองเต็มที่ทอดพระเนธต้นโพ
เหตุที่เรียกว่าปางถวายเนธนั้นในพุทธประวัติได้กล่าวถึงเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว
ในสัปดาห์ที่สองเสด็จออกจากใต้ต้นโพมาทางทิศอีสาน
และจ้องต้นโพโดยไม่กระพริบอยู่เช่นนั้นตลอดเวลาเจ็ดวัน
และยังมีความเชื่อในทางโหราศาสตร์ว่า
เมื่อพระอาทิตย์เสวยอายุจะนำมาซึ่งเกียรติยศและชื่อเสียง ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำ